ไปต่อปฐุมธานีไปเรื่องของหมานี่แหละฮะพิษบูครับ
ที่มีเจ้าของเลี้ยงไว้บนคอนโดเจ็ดตัว
เมื่อวานโอ้โหทั้งประหลัดอำเภอทั้งกำนันก็เทกันไป
ไปขอคุยก็ไม่ยอมออกมาคุยในส่วนของเจ้าของห้อง
สุดท้ายต้องโทรศัพท์เข้าไปโฟนออกมาคุยกันกับทางด้านของกำนันว่า
จะเอายังไงให้เวลามานานแล้วจะออกหรือไม่ออก
สุดท้ายเขาตอบยังไงไปฟังครับ
ขอท่านแล้วเราอนุโลมให้ท่านแล้วอย่างดีแต่ท่านไม่ยอมทำให้เราเลยทีนี้ปัญหา มันเกิดกับพวกเรา คือเมื่อ มีการร้องขอแล้วคนส่วนมากที่นี่เขาไม่ยอมแล้วตอนนี้เพราะ มันกฎหมายนิติบุคคลเขาไม่ให้อยู่ แล้ว ไม่ ขอไม่ ตัวเดียวเดียวอะ ไม่ใช่ขอแค่ตัวเดียวมันอยู่ในห้องแต่มันไม่ได้ไปไหนเวลาไปไหนมันก็ต้องเอาออกมาตัวเดียวอย่างเงี้ยมันไม่เชื่อแล้วล่ะตอนนี้คงเชื่อไม่ได้แล้ว คงเชื่อไม่ได้ให้เวลาอาทิตย์กว่าแล้วพี่
ไม่ยอมทำให้เราเลยแม้แต่ตัวเดียว
ต้องพูดอย่างนี้แล้วถ้าพี่เห็นสภาพ
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเต็มไปหมดทั้งคอนโด
คนที่คุยกันกับผู้หญิงเจ้าของหมาเจ้าของห้องเนี่ย
คือเป็นกำนันนะตำบลบางภูนนะชื่อว่านายบุญเกิดศรีแย้มนะฮะ
ก็คุยกันแต่คนที่คุยเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้หญิงเจ้าของห้องนะ
เป็นแม่ของเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าไปหาเจ้าของห้องแล้วไม่ยอมออกมาคุย
ก็เลยโทรหาแม่นะฮะก็คือเป็นเจ้าของสุนัขพิษบู๗ตัวที่เลี้ยงไว้บนชั้นเก้า

ปลายสุดของของชั้นนะค่ะแล้วเขาเอาไม้อัดนะฮะ
มากั้นเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาต่างหากเลยนะ เออ ได้เหรอ
เป็นไม้อัดแล้วก็กั้นบนทางเดินแล้วข้างในคือห้องของเขา
ที่เขาอยู่กับหมาเต็มไปหมดเลยค่ะนะฮะแล้วเขาก็แบบเนี่ย
ปล่อยมันออกมาแบบเนี้ยนะฮะจริงแล้วก่อนหน้านี้นิติ
เคยไปเตือนแล้วถึงขั้นกับไปด่ากันเลยมีการเอาป้ายไปติดก็แล้ว
แจ้งความก็แล้วเทศบาลมาคุยกันแล้วก็ไม่เป็นผล
จากเจ้าของห้องเจ้าของหมาเองก็บอกว่าก็ฉันซื้อห้องขาดน่ะ
จะให้ฉันย้ายออกไปคุณไปจัดการกับห้องอื่นด้วย
ห้องห้องอื่นก็เลี้ยงหมาด้วยนี่ ขายซื้อขาดเนี่ย
มันเฉพาะพื้นที่ห้องคุณนะเออถูกต้องแต่ตรงกลางที่ทางเดินมันคือส่วนกลางไง
ใช่ค่ะ ถูกไหมทุกคนต้องใช้ร่วมกันนะฮะ
ก็กลายเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปีถามว่าทำไมมาหลายปี
เพราะว่าห้องอื่นก็เลี้ยงเหมือนกันแต่เลี้ยงหมาตัวเล็กตัวน้อยอะ
เออมันไม่ได้แบบปล่อยเพศพลาดอะไรแบบเนี้ยคือแต่ล่าสุดเนี่ยลูกบ้านคนอื่นทนไม่ไหว
ก็เลยถ่ายคลิปนี้ส่งมาให้กับสื่อมวลชนก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะฮะ
ทีนี้ประหลัดเทศบาลตะบนบางภูในวัชรพลกระตุดเงินนะฮะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ขึ้นไปดูแล้วเนี่ย
โอ้เขาเลี้ยงจริงแล้วก็สกปรกมากเหลือเกิน
ไปถามแม่เจ้าของห้องเนี่ยได้คำตอบว่า
อะฉันขอเวลาสามวันเดี๋ยวจะหาที่อยู่ใหม่ให้ลูกกับย้ายหมาไป
ไปฟังเสียงของท่านปลัดเทศบาลตำบลบางพูนครับ ก็ในช่วงที่ สามวันนี้นะครับก็ทางเทศบาลเองก็จะเฝ้าระวังนะครับ
ก็คือประสานกับทางตัวแทนของนิติบุคคลนะครับว่าหากมีการปล่อยสุนัขนะครับเล็ดรอดออกมาก็ขอให้แจ้งทางเทศบาลนะครับทางเทศบาลหรือแจ้งทาง ทาง ทางปศุสัตว์ก็ได้นะคือทางอำเภอก็ได้นะครับแต่จริงๆผมอยากให้แจ้งทางเทศบาล
อยู่ใกล้กว่านะครับเราจะได้ ประสานกับปศุสัตว์จังหวัดเพื่อมาดำเนินการก็คือฉีด ฉีดยาสลบนะครับให้กับสุนัขเพื่อที่จะกันสุนัขออกไปก่อนนะครับ
ตรงนี้นะครับในช่วงก่อนครบสามวันนะครับ
อะกำหนดคือสามวันนะถ้าพ้นสามวันนี้นะ
หลัดบอกว่าถ้าเจ้าของห้องยังเพิกเฉยนะ
เดี๋ยวจะบังคับใช้มาตรการตามกฎหมาย
มันมีอะไรมันมีพรบสาธารณสุขเรื่องของเหตุรำคาญนะฮะ
เดี๋ยวจะแยกสุนัขออกไปจากอาคารหลังนี้ทันทีเลย
คือหลังถ้าเกิดว่าสามวันนี้เขาไม่ออกนะ
เจ้าของห้องไม่มีสิทธิ์จะมาปฏิเสธหรือขอร้องอะไรอีกแล้วนะ

เมื่อวานนี้นักข่าวพยายามขึ้นไปที่หน้าห้องเขา
ถามเขาพี่พี่อยากจะขอโทษคนอื่นไหมที่เดือดร้อนอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเขาก็โวยวายขึ้นมา
ก็บอกแล้วไงสามวันเดี๋ยวไปถ้าสามวันไม่ออกมาไล่ออกเลยก็ได้อย่างนี้
เขาก็แบบเหมือนมีการตะโกนตอบกลับมา
แต่ว่าก็มีการขู่นักข่าวว่าจะถ่ายอะไรกันนักกันหนา
เดี๋ยวก็จะไปอยู่แล้วสามวันก็บอกแล้วไงอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็รอดูว่าสามวันว่าเขาจะทำตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้หรือเปล่า